ซึ่งล่าสุดเนี่ยจับตัวคนร้ายได้แล้ว
ที่อ่างทองแล้วก็นำตัวไปที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล
เดี๋ยวเรามาตรวจสอบรายงานล่าสุดกันหน่อยนะคะ

คุณพลอยสจิฤทธิสินอยู่ในสายกับเรานะคะคุณพลอยสจีค่ะ
ค่ะก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ ก็ได้ทำการสอบปากคำนายจำลองพุ่มมา

ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาค่ะหลังได้ก่อเหตุ
ยิงนางวาสนาบุราคอนอายุสามสิบเจ็ดปี
เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู
และบุคลากรทางการศึกษาหรือสกสคเสียชีวิตค่ะ
ที่บริเวณสนามย่าหน้าคุรุษภานะคะ
ซึ่งนายจำลองนั้นก็ได้ถูกจับตัวได้ในบ้านพักแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองค่ะพร้อมอาวุธปืนและก็เงินสดกว่าหนึ่งล้านบาทนะคะ
ซึ่งจากการสอบปากคำนายจำลองค่ะผู้ต้องหาก็ได้ให้การรับสารภาพ
ว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริงค่ะเนื่องจากคับแค้นใจนะคะ
โดยอ้างว่าก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะผู้ตายได้เดินทางไป
แจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลดุสิตนะคะในข้อหารักทรัพย์รถจักรยานยนต์
ที่ตัวเองเป็นผู้ซื้อประกอบกับเรื่องเงินทุนสวัสดิการ
ที่มีการกู้ร่วมกันค่ะซึ่งเมื่อเลิกลากันไป
ก็พยายามที่จะขอเงินคืนค่ะแต่ผู้เสียชีวิตนั้นกลับพยายามบ่ายเบี่ยงอยู่เสมอนะคะ
จนได้วางแผนค่ะมาปล่อยลมรถยนต์ของผู้เสียชีวิตในวันเกิดเหตุ
เพื่อที่จะพูดคุยตกลงกันนะคะแต่กลับตกลงกันไม่ได้ค่ะ
แล้วก็มีปากเสียงจึงพบว่าผู้ตายพูดคุยกับแฟนใหม่
จึงได้บันดาลโทษะแล้วก็ก่อเหตุดังกล่าวขึ้นมาค่ะ
ขณะที่พลตำรวจโทสานิทมหาถาวรนะคะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเองค่ะ
ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าคดีนี้ค่ะตำรวจได้มีการสืบพบเบาะแสว่า
ผู้ต้องหานั้นพยายามที่จะติดต่อกับภรรยาค่ะซึ่งเป็นข้าราชการครูนะคะในจังหวัดอ่างทอง
แล้วก็มีการเบิกถอนเงินกว่าหนึ่งล้านบาทเพื่อทำการหลบหนีนะคะ
จึงทำให้สามารถติดตามตัวผู้ต้องหาได้อย่างรวดเร็วค่ะ
โดยหลังจากนี้นะคะก็จะมีการเชิญตัวภรรยาค่ะที่เป็นข้าราชการครูนั้นมาสอบปากคำด้วยเช่นกันนะคะ
เนื่องจากอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลบหนี
เนื่องจากได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทที่มีการเบิกถอนก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
ส่วนกรณีที่พบข้อมูลนะคะว่านายจำลองนั้นใช้เอกสารของนายจรัญภูนาซึ่งเป็นน้องชาย
มาสมัครเป็นพนักงานขับรถนั้น
ตำรวจก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบที่ชัดเจนนะคะ

ก็ไม่พบว่านายจำลองถูกดำเนินคดี

รวจก็ได้แจ้งข้อหานายจำลองนะคะ
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความ
โดยไม่รับอนุญาตและพาอาวุธปืนเข้าไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีใบอนุญาตค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะตำรวจค่ะก็จะมีการคุมตัวนายจำลองไว้สอบสวนเป็นจำนวนหนึ่งคืนนะคะ
ก่อนที่จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุค่ะ
แล้วก็จะนำตัวไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังในวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดทางโทรศัพท์จากกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ